สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามนะคะ พบกับพิชชี่วรันทรสมคิดรุ่งโรจน์ค่ะ
ประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาตินะคะก็ออกมายืนยันแล้วค่ะ
มีทีมเข้าแข่งขันครบ สิบสี่ ทีม ซึ่งรายการนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดด้วยค่ะ
จากกรณีที่สองทีมอย่างอายุทยาซิตี้และก็สมุทรปราการฟุตซอลคลับนะคะ
ได้ขอถอนตัวถอนสิทธิ์ไปค่ะทำให้มีการประชุมเพื่อหาทีมเข้ามาแทน
ล่าสุดนะคะนายอดีศักดิเบนจาศิริวัลหรือว่าบิ๊กป้อมค่ะ
ประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติได้ออกมายืนยันแล้วนะคะว่า
แล้วก็อันดับสิบสี่ของฤดูกาลสองพันสิบห้าและจะต้องตกชั้นไปเล่นในศึก
ดิวิชั่นหนึ่งจะได้สิทธิ์อยู่ในลีกสูงสุดต่อไปแทนที่สองทีมที่ถอนตัว
ครับก็เป็นที่แน่นอนก็คือในขณะนี้นะครับ
เป็นทีมที่มีคะแนนสูงสุดจาก การแข่งขันลีกเมื่อปีที่แล้ว
ก็คือทีมมภาคนะครับ ขอนแก่นที่จบอันดับ สิบสาม
นะครับก็ในฤดูกาลนี้ก็ยังจะมี สิบสี่ ทีมเท่าเดิม
ก็จะเปิดฉากขึ้นในฤดูกาลใหม่วันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้
และก็จะถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด นัดค่ะ
หรือว่าสามนัดต่อสัปดาห์นะคะ
ซึ่งทีมแชมป์ค่ะก็จะได้รับเงินรางวัล สองล้านห้าแสนบาท
ก็อย่าลืมติดตามชมกันได้ทั้งสองช่องทางที่ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันค่ะ